จะเห็นว่าเป็นญาติพี่น้องกันแท้คุณ
แต่ทำแบบนี้ฮะเอาชีวิตกันถึงตาย
คุณผู้ชมฮะลุงวัยห้าสิบเอ็ดปี

และถูกน้องเขยรุมทำร้ายทั้งฟาดทั้งฟัน
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหน้าบ้านของญาติคนหนึ่งคุณเห็นไหม
คนก่อนนะผัวพันชุลมุนวุ่นวายกันอยู่
นั่นคือลุงวัยห้าสิบเอ็ดปีกับน้องเขย
กำลังทะเลาะกันอยู่เหมือนเถียงกันอยู่ผลักกันอยู่

อาวุธในมือไม่แน่ใจว่าเป็นมีด
หรือว่าเป็นท่อนสายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งถือว่าเป็นอาวุธได้
สักพักหนึ่งนะคุณนะ คนที่สวมเสื้อนะฮะซึ่งเป็นน้องเขยเนี่ย
ตะโกนเรียกหลานหลานก็คือคนที่ใส่เสื้อที่มีฮูตสีดำเนี่ย

หลานชายคนนี้ชื่อโตโต้มากระโดดถีบลุงแท้
และหลังจากนั้นคุณ เป็นการก่อเหตุทั้งชกทั้งฟาดทั้งฟัน
แผลโดนฟันโดนแทงถึงตาย
ส่วนพี่ผู้หญิงคนสีเหลืองนี่ก็ญาติกันทั้งหมดนะคุณ

กล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้นะครับ
ก็ผู้ชายที่ถอดเสื้อสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
ก็คือนายกิตตะวันคงทองหรือว่าลุงกิตตะวันอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ก็ทะเลาะเบาะแว้งกับนายพยงเม้งหิ้นติ๋วหรือว่าหีดอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นน้องเขยบนถนนสายดอนทรายบ้านแก่งกระทั่ง
หมู่สี่ตำบลทุ่งระยะอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ
ก่อนที่นายพยงจะตะโกนเรียกนายศักดิ์สิทธิ์เอี้ยงมีหรือว่านายโตโต้
คนที่สวมฮูตสีดำเนี่ยซึ่งเป็นหลานชายของ นายกิตวันเนี่ย
หลานชายคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีเองหลานชายมารุมทำร้ายลุงแท้ๆนะฮะ
นายโตโต้กระโดดถีบนายกิตตะวันก่อนจะไปหยิบมีดมาฟัน
ส่วนนายพยงซึ่งเป็นน้องเขยของนายกิตตะวัน
ก็ใช้ท่อนสายไฟฟ้าฟาดใส่หลายครั้ง
สุดท้ายนะคุณนะนายกิตตะวันเสียชีวิต
ขณะเกิดเหตุนะมีคนมาห้ามปรามนี่คุณกำลังฟาดกันอยู่กำลังฟันกันอยู่นะฮะ
ชุลมุนวุ่นวายและเห็นไหมว่ามีผู้ชายเสื้อเหลืองคนหนึ่ง
เข้ามาพยายามห้ามปรามนั่นคือนายกอบตทุ่งระยะ

เข้ามาห้ามปรามแต่ไม่ทันการนะครับ
เพราะว่าสุดท้ายนายกิตตะวันเสียชีวิตฮะ
ต่อมาตำรวจสพสวีเข้าตรวจสอบนะครับ
นี่คุณ อ่อนล้าอ่อนแรงถูกแทงถูกฟันถูกฟาด
มาตายข้างรั้วแบบนี้นะฮะ
นี่ฮะศพของนายกิตตะวันนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ริมรั้ว
นอกบ้านของน้องชายแท้อยู่ใกล้กับบ้านของผู้ตายนะฮะ
มีรอยเลือดติดแห้งกรังบนผนังรั้วบ้าน
แล้วก็มีรอยถูกของมีคมฟันด้านหลังเหนือเอวยาวสิบเซน

คิ้วขวาอีกหนึ่งแผลศีรษะอีกหนึ่งแผล
ใต้ราวนมซ้ายก็ถูกฟันเป็นแผลลึกชะกันอีกหนึ่งแผลนะครับ
จุดเกิดเหตุพบท่อนสายไฟฟ้าแรงสูง
หุ้มฉนวนสีดำยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรหนึ่งอัน
อันนี้เป็นอาวุธคุณอาวุธที่เขาถูกฟันถูกฟาด
แล้วก็อาวุธที่เอามาฟันเขาก็คือมีดด้ามสั้นหนึ่งเล่ม
คุณมันวางพิงผนังรั้วบ้านเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ผู้ก่อเหตุสองรายเห็นชัดเลยจากกล้องวงจรปิด
ก็คือนายพยงน้องเขยของผู้ตาย
หลังก่อเหตุนายพยงขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ส่วนอีกคนก็คือหลานชายแท้ก็คือนายโตโต้แล้วฮะ
หลังก่อเหตุนั้นนั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งสามคนมีบ้านติดกัน
เป็นญาติกันนะฮะมีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุนั้นคนตายหรือว่านายพยง
ขออภัยคนก่อเหตุคือนายพยง
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างผ่านหน้าบ้านของคนตาย
แล้วก็อ้างว่าไปหานกขุนทองที่หลุดออกจากกรง

จนเกิดการทะเลาะลงไม้ลงมือนะครับ
ส่วนนายกอบตทุ่งระยะที่เป็นคนเข้าไปห้ามปราม
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นขับรถมา
เห็นเหตุการณ์ทั้งสามคนยื้อแย่งมีดกัน

ก็ลงจากรถพยายามเข้าไปห้ามปราม
แต่ไม่ได้ผลคุณห้ามไม่อยู่เอาไม่อยู่

พกปืนออกมาถือไว้เพื่อขู่

สุดท้ายสามคนหยุดนะคุณนะ

สักพักนายกิตตะวันไปล้มฟุบ

ไปสอบปากคำเพิ่มบันทึกการจับกลุ่มนะฮะ
เบื้องต้นนายโตโต้สารภาพว่าเป็นคนลงมือใช้มีดฟันลุงแท้
ตำรวจจึงรวบรวมหลักฐานก่อนแจ้งข้อหาสองคน

เป็นญาติกันแท้แต่ทำกันถึงตายนะฮะ